วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่สระบุรี

เป็นภัยใกล้ตัวภัยที่มาถึงตัวจริง

แต่ว่ามาทำอนาจารย์เขานะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เลยนะครับ

เดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นพนักงานหญิงคนหนึ่งกำลังจัดของอยู่

นี่ฮะเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาลงเอาไว้นะครับ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยทำทีเหมือนจะเข้ามาซื้อของ

แต่ว่ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวน้องผู้หญิงคนนี้

ใช่น้องเขาก็ไม่รู้ตัวค่ะหันหลังออกมาแบบนี้เห็นไหมค
ต้องครับคือเดินไปเดินมาเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ
ครั้งแรกเนี่ยที่เข้าไปชิดที่สุดเนี่ย
คือเข้าไปนั่งแล้วไปหอมเขา

ซึ่งทางผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่รู้ตัวหรอกนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพตอนที่ก้มลงไปหอมเนี่ย

ดูนะฮะจังหวะนี้นะครับ

โอ้โห ไปดมไปใกล้เขามากเลยนะ

แล้วอีกแป๊บนึงเนี่ยวนเวียนวนเวียนอีกสักพักนึง

คือนอกจากไปหอมเขาแล้วเนี่ย

นี่ค่ะโอ้โห นี่ฮะ

นี่แล้วมีแล้วมีลูกค้ามาเห็นไหม

ก็เลยเดินฉีกหนีออกไปนะครับ

คือช่วงที่ลูกค้าเขาเข้ามาเนี่ย

แล้วเดินฉีกหนีออกไปเนี่ย
คือลูกค้าเขาก็ไปบอกเพื่อนพนักงานคนอื่น ค่ะ

ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันใกล้ตัวมาก

ตามถนนหนทางหรือว่าตามหน้าบ้านหน้า

พนักงานหญิงของร้านสะดวกซื้อร้านนี้เนี่ย

ชุมชนวัดเวียงที่บ้านครัวตะบนบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
วันนี้เราไปคุยด้วยน้องอายุยี่สิบแปดปี
น้องบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้า
ท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมฮะตอนที่ไปคุยด้วย
เนี่ยเดี๋ยวดูภาพที่สัมภาษณ์น้องหน่อยนะครับ

เพราะว่าน้องบอกเห็นภาพในกล้องวงจรปิดแล้วแบบโอ้โหพี่ ภัยมันมาใกล้ตัวหนูมาก
มันมาประชิดตัวเลยนี่แปดโมงเช้านะ ค่ะ คือใครจะไปคิดฮะแปดโมงเช้าครับ
ลูกค้าชายคนนี้ผู้ชายโรคจิตคนนี้ทำทีเป็นลูกค้าอายุน่าจะสักสามสิบกว่าเกือบสี่สิบนะ
มาเดินเลือกซื้อของแล้วก็เข้ามาข้างหลังตามภาพเลยฮะก้มไปดมเธอทีนึงนะครับ
เดินวนเวียนเห็นปลอดคนควักอวัยวะเพศออกมาคือไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
ถ้าไม่มีลูกค้าเดินเข้ามามันจะทำอะไรต่อค่ะเพราะว่าน้องเขาก็ยังจัดสินค้าอยู่นะครับ
คือลูกค้าที่มาเห็นเนี่ยไปบอกพนักงานที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินบอกมีคนโรคจิตนะ
กำลังทำอนาจารย์พนักงานสาวที่นั่งจัดสินค้าอยู่ แต่คนนี้มันก็เดินออกไปแล้ว
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเขาก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูกัน
เห็นกล้องวงจรปิดนี่น้องบอกโอ้โหกลัวมาก ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง
มารู้ตัวตอนดูกล้อง คือไม่รู้เลย ตอนแรกก็เห็นเขาแค่ สักสักไอ้เนี่ยเหมือนเราจะเปิดเสื้อหนู มันจะมีรูปแต่ว่านั้นอัดไม่ทันคือจะเปิดเสื้อหนู แล้วก็แค่สะกิดแบบว่าเหมือนไม่โดน แล้วก็มา มาตอนที่ว่ามาดมผม ก็เริ่มแบบไม่โอเคแล้ว
ดมผมแล้วพอมาอีกทีนึงคือไม่โอเคเลยพี่คือกรี๊ดแล้วจะร้องไห้เลย
คือหนูไม่โอเคเลยที่จะโดนเขาเอาของเขาออกมา
แบบว่าตอนที่ว่าหนูยืนขึ้นแล้วหนูก้มโค้ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าวันนี้เมื่อเที่ยงเนี่ยน้องไปแจ้งความเลยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งภาพเนี่ยมันชัดอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวรีบไปหาตำรวจนะฮะ
ญาติพี่น้องเนี่ยต้องดูแลแล้วนะฮะออกไปก่อเหตุขนาดนี้นะครับ